ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปนี้

ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไฟไหม้
ไฟไหม้ที่พระนครศรีอยุธยาบ้านนี้อยู่กันแปดคน

ต้องหนีตายกันล่ะครับแปดคนนี้ในปีใหม่
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นเห็นไหมฮะ
ไฟไหม้อย่างแรงเลยที่ห้องนอนชั้นบน

ก็ได้แต่ยืนรอให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาล
ระดมฉีดน้ำสกัดไฟใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกา
ขออภัยครับเก้านาฬิกาสิบห้านาทีของวันนี้แหละ
เมื่อเช้าเนี่ยที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับสาม หมู่ หก
ตะบนไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
สอบถามนางรุ่งนภาปรางสิทธิ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
เธอเล่าบอกว่าบ้านนี้อยู่กันแปดคน

ส่วนเธอเนี่ยพักอาศัยอยู่ข้างล่าง
ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงคนในบ้านตะโกน
พยายามจะรีบขึ้นไปดูโอ้โหแต่ไฟมันไหม้เร็วมากฮะ

ควันขโมไปทั่วเลยคนในบ้านตกใจ

มิเตอร์ไฟระเบิดแล้วหลานอีกคนนึงอะ

เอามันเอาไม่ได้แล้วมันลาม ลาม อ๋อ

ใช่มันระเบิด
ลุกไฟก็ลุกเลยเหรอพี่
นั้นเราก็อยู่ข้างบนกันหมดส่วนใหญ่ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนแค่คนเดียวก็คือหลาน อ่าแล้วก็หนี
ออกมานะครับ คือเอาคือคือทำอะไรไม่ได้แล้ว
นายวุฒิชัยด่านชัยวิจิตรนะครับ
แล้วก็ร้อยตำรวจตรีธานีโพธิชีพันธ์
ท่านรองนายกนะฮะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปอำนวยความสะดวกบริเวณจุดเกิดเหตุ
เบื้องต้นเนี่ยห้องนอนต้นเพลิงฮะโอ้น่าเห็นใจจริงนะครับ
เสียหายบริเวณชั้นสองเสียหายหนักเลย
มูลค่าความเสียหายตอนนี้เขาบอกยังประเมินไม่ได้
แต่สาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร